จริงแล้วสงกรานเนี่ยไม่ใช่เทศกาลสาดน้ำนะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีมาให้ทุกปีเลยก็คือเรื่องของเส้นทาง
เลี่ยงต้องเรียกว่ายกย้ายกันหน่อย
เพราะว่าทางหลักจะมีคนใช้บริการจำนวนมากนะคะ
ไปดูกันหน่อยว่าแต่ละสายเลี่ยงไปทางไหนได้
จะได้เดินทางกันได้สะดวกติดตามจากรายงานค่ะ
สู่พื้นที่ภาคเหนือมี ห้า เส้นทางเลี่ยง เส้นทางแรกใช้เส้นทางรังสิตผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ เส้นทางที่สองไปทางจังหวัดนนทบุรีเข้าสุพรรณบุรีเพื่อออกสู่นครสวรรค์ เส้นทางที่สามมุ่งหน้าทางรังสิตผ่านอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลบบุรีอำเภอตากฟ้าแล้วเข้าสู่จังหวัดพิศนุโลก
นทางที่ สี่ จากกรุงเทพไปรังสิต ทางต่างระดับคลองหลวง ผ่านเชียงรากน้อยเข้าสู่ภาคเหนือ เส้นทางที่

ราชวิทยาลัย วังน้อย ถนนโรจนะ จากนั้นมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือ
เส้นทางจากกรุงเทพไปภาคอีสานมีสี่เส้นทาง
เส้นทางแรกจากกรุงเทพออกทางสระบุรี มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพเข้าสระบุรีไปทางอำเภอปากช่อง
โดยถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สามจากกรุงเทพไปจังหวัดนครนายกแล้วค่อยเข้าสู่สระบุรี
อำเภอแก่งคอย ออกอำเภอปากช่อง มุ่งหน้าสู่นครราชสีมา
เส้นทางที่สี่จากกรุงเทพไปจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผ่านทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งสี่หรือทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
อำเภอพนมสารคาม กบินบุรี วังน้ำเขียว ปักธงชัย
มุ่งหน้าสู่นครราชศรีมา
ส่วนใครที่จะไปภาคตะวันออกเส้นทางที่หนึ่ง
ไปทางมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรี
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพไปอำเภอบางปะกงถนนบางนาตราด
จากนั้นมุ่งหน้าสู่ชนบุรีโดยใช้ทางหลวงหมายเลขสาม
และเส้นทางที่สามจากกรุงเทพไปอำเภอพนัฐนิคม
มุ่งสู่ชลบุรีโดยทางหลวงหมายเลข
การเดินทางลงภาคใต้เส้นทางแรกเป็นเส้นทางที่หลายคนใช้เป็นประจำ
คือวิ่งถนนพระรามสองเลี้ยวเข้าแยกวังมะนาว
แล้ววิ่งตรงยาวลงสู่ภาคใต้
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพให้ไปทางอำเภอสามพราน
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเข้าราชบุรี

แล้วมุ่งหน้าสู่ประจวบคิริคัน
และเส้นทางที่สามจากกรุงเทพใช้ถนนบรมราชชนนี
อำเภอนครชัยศรีนครปฐมเข้าราชบุรี
มุ่งแยกวังมะนาวเพชรบุรีสู่ประจวบคิริขันธ์
นอกจากนี้ยังสามารถติดตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์
หรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายระหว่างเดินทาง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน